ก่อเหตุได้สามชั่วโมงตำรวจไปคุมตัวได้เนี่ยวันนี้นำตัวไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจคุมตัวนายสิทธิโชคคงทอง หรือว่าในอ้วนอายุ สามสิบ ปี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่ฮะก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับถือค้อนเข้ามาจี้ชิงทองคำ
เส้นละสองสลึงไปได้สามสิบเอ็ดเส้น เส้นละหนึ่งบาทอีกสิบแปดเส้น
รวมได้ไปสี่สิบเก้าเส้นน้ำหนักทองสามสิบสามบาท
มูลค่าก็ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท คือที่ทำแผน
อันนี้เป็นจุดด้านในแล้วเริ่มจากจุดที่จอดจักรยานยนต์ที่ลานหน้าห้างก่อน
นะแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็คือพอคนเขารู้ข่าวเข้ามาดูกันเยอะนะ
ค่ะนะทำแผนอยู่สักสามสิบนาทีนะครับจากนั้นก็ไปค้นอาวุธปืนนะครับ
ทำจุดในห้างมาที่หนีแล้วก็ไปค้นอาวุธปืนที่ บ้านนะครับ จุดที่
ไม่ใช่ปืนนะขออภัยฮะไปค้นหาค้อนนะครับนำไปค้นหาค้อนที่ใช้เป็นอาวุธ
เขาบอกว่าเขาไปทิ้งข้างถนนในพื้นที่บ้านหนองฉิมนะครับห่างจากห้างที่ก่อเหตุหกกิโลเมตร
แต่หาไม่เจอฮะ ผู้ต้องหาบอกว่าจำไม่ได้ว่าโยนทิ้งตรงไหน นี่หาไม่เจอนะครับ อืม
แต่ว่าหลักฐานมันชัดนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานก็ชัด อ่า ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูกันด้วยเมื่อวานที่ก่อเหตุนะครับ
อ้วนนี่ยอมรับว่าก่อเหตุไปเพราะไม่มีเงินซื้อยาบ้าฮะ
ต้องการหาเงินซื้อยาบ้ามาเสพ แล้วติดเกมออนไลน์ด้วย
ต้องการหาเงินมาเล่นเกมออนไลน์แล้วที่เหลือเนี่ยกะว่าจะเอาไปเที่ยวผับ
เขาบอกรัฐบาลเนี่ยเนี่ยผมได้ข่าวว่าจะเปิดผับเปิดบาร์หนึ่งธันวาคมนี้แล้ว
นี่นี่มันเตรียมการล่วงหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
หาเงินไว้แต่เนิ่นอย่างนี้เหรอเตรียมเที่ยวผับ
แล้วไปชิงจี้ชิงทองอย่างเงี้ยบอกดูข่าวชิงทองตามโทรทัศน์อย่างเงี้ย
แล้วแบบโอ้ยเห็นว่าเขาจับตัวคนร้ายไม่ได้บางเหตุการณ์อะก็เลยก่อเหตุบ้างอ้าวนี่ฮะ
ไม่มีตังค์ใช้จ่ายเหรอ แล้วเห็นที่บอกว่าสารภาพว่าจะเอาไปซื้อยาเสพติดอันนี้จริงไหมคะพี่
ตอนก่อเหตุเนี่ยได้เสพยามาหรือเปล่า เอาเสพมาด้วย
เขาอยากโดนตำรวจจับค่ะพี่เพราะว่าเขาหลอนมากเขาอยากโดนตำรวจจับเพราะว่าช่วงกลางคืนทั้งคืนเขาไม่นอนเขาร้อง
แต่พี่สาวบอกที่อ้วนเขาทำไปเนี่ยน้องชายทำไปเนี่ยคงจะหลอนยามากกว่า
เพราะเนี่ยพอก่อเหตุแล้วเนี่ยเขาเอาทองกลับไปที่บ้าน
ถึงบ้านเสร็จวิ่งขึ้นชั้นสองเอาทองไปวาง
แล้วบอกพี่บอกโทรแจ้งตำรวจมาจับด้วยนะ
นี่ตำรวจก็เลยจับได้ฮะสามชั่วโมงหลังก่อเหตุนะครับ
คดีนี้ได้ของกลางนะครับสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ยมันหายไปเจ็ดเส้นนะฮะ
มูลค่า สองแสนหกพันห้าร้อย บาทแต่ว่าคนร้ายปฏิเสธบอกไม่รู้ไม่เห็นกับเจ็ดเส้นที่หายไป
บอกแค่ว่ามีแค่ในกระเป๋าผ้าที่ผมเอามานั่นแหละ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำแผนเรียบร้อยวันนี้ก็พาไปฝากขังนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะครับในการก่อเหตุนะครับ